แต่ถ้าเกิดใครร้อนเงินเหมือนดิฉัน

แต่อยากทานอาหารญี่ปุ่นอร่อย
เราก็มีอาหารญี่ปุ่นราคาถูก

ปกติแล้วเนี่ยถ้านึกถึงว่าอยากจะทานอาหารญี่ปุ่น

คราวนี้มีเงินหลักสิบก็ได้กินอาหารญี่ปุ่น

ตาของอาหารญี่ปุ่นที่จะพาไปกินกันเลย

สุดยอดจริงจริงนะคะร้านอาหารญี่ปุ่นที่เนี่ย

ตั้งอยู่ที่หลังโรงเรียนปริ้นรอยาวิทยาลัย

แหมมาสักทักเต็มที่แล้วมันทักทาย

เขาเรียกว่าเป็นร้านเหมือนเปิดท้ายขายของ

แล้วก็ขายให้เด็กนักเรียนให้ผู้ปกครองนะคะ

หรือว่ารอคุณพ่อคุณแม่มารับ
ได้กินอิ่มในราคาแบบย่อมเยาว์อะ

ร้านออมเล็ตทาโกซ่า

ประธานนะคะเป็นเจ้าของ

ทาโกซ่าอันนี้นะคะแล้วก็ขายในราคาถูกมากอย่าง
ที่บอกกับคุณว่าราคาอาหารญี่ปุ่นเนี่ยราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทเท่านั้น เอง ราคานักเรียนเลยค่ะ โอ้ยราคาถูก จริง

เมนูเลยนะมีออมเล็ตหน้าต่าง

กับไข่เจียวอะไรนะแต่เป็นไข่เจียว
ข้าวห่อไข่อะไรแบบนี้คุณ

ซูชิก็มีแล้วซูชินี่คุณเห็นป้ายไหม

ถูกมาก ห้าคำสามสิบบาท

แต่ว่าเขาจะขายช่วงเย็นนะคะ
เด็กเลิกเรียนก็คือสามโมงเย็น

เสาร์อาทิตย์ก็จะไปขายที่บริเวณตลาดสดแม่เฮียแทนนะคะ

สายๆบ่ายๆค่ำๆก็หมดแล้ว ขายดิบขายดี มากเพราะว่าราคาถูกมากจริงๆพี่วินัยเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าที่ขายในราคาไม่แพงแบบนี้เพราะว่าอยากจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ทานอาหารญี่ปุ่น อ๋ อ
ที่ราคามันไม่แพงจนเกินไป

ออปชั่นให้เด็กตามต้องการเลย

แต่ว่าถ้าเด็กมาทานแล้วเด็กมีความสุข
เรียกได้ว่ารสชาติเนี่ยหลักร้อยนะคะ
แต่ราคาหลักสิบยี่สิบเท่านั้นเอง
หายากมากนะคุณในยุคสมัยนี้นะ

เขายังต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาทานข้าวบางทีเลิกเรียนแล้ว
หิวแล้วไง ทานตั้งแต่กลางวัน เงินก็เหลือติดตัวอยู่แค่ยี่สิบสามสิบบาทสามสิบบาทอะคุณได้ซูชิห้าคำอะ อิ่ม เลยหรือว่าจะทานข้าวไปเลยก็ได้เหมือนกัน ใช่ ใช่อืม โอ้อิ่มแล้วเลย นะ
บางทีคุณพ่อคุณแม่มารอรับลูก

แต่ส่วนใหญ่นะคุณพ่อคุณแม่ซื้อกินเอง
กินเองด้วยให้ เด็ก ด้วยให้ ลูกๆ ด้วย
เพราะมันราคาประหยัดราคาย่อมเยาว์ได้ของแบบเต็มแบบนี้นะ